มันมีคลิปภาพที่ชายเร่ร่อนคนหนึ่งเนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่งเอาไม้ไล่ตีเขาค่ะ
ก็ตีจนชาวบ้านแถวนั้นก็เห็นแล้วก็สงสารพยายามจะห้ามนะ
แต่ว่าสุดท้ายชายเร่ร่อนคนนี้ทนไม่ไหวสู้กลับค่ะ

ว่าผู้ชายคนที่ถือไม้กวาดคนนี้ก็ต้องวิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ทนไม่ไหวนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะคะตำรวจมาระงับเหตุเรื่องนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรกันนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแถวปากคลองตลาด
ท้องที่ของตำรวจสนพระราชวังค่ะ
ทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงจุดนั้น

ทำไมถึงต้องมีการเอาไม้มาตีกันขนาดนี้นะคะ
แถวนั้นก็พยายามจะห้ามไปฟังเสียงวินมอเตอร์ไซค์กันหน่อยค่ะ
ไอ้คนที่นั่นน่ะไล่ไอ้ขโมยของในเซเว่นฝั่งนู้นเซเว่นนู้น
แล้วอีกคนเห็นเนี่ยเขาไล่มา
ผมก็ไม่เห็นหรอกที่ว่ามันขโมยของอยู่ตรงนั้นนะครับ
คือคนตีไล่ไล่คนขโมยมา อ่า

มันดูเหมือนกับคนไม่ไม่สมประกอบทั้งสองคนนะครับ
คนไม่เต็มทั้งสองคนนะผมดู
ต่างคนต่าง ถอดเสื้อผ้าไล่กันมาครับ

หลังจากวันนั้นสองคนนี้ก็เดินกอดคอกันอยู่แถวคลองตลาดนั่นแหละ

นี่ผู้ชายคนเดิมค่ะคนเดิมกับคลิปที่แล้ว
แล้วอีกหนึ่งเหตุการณ์มีคนเอาคลิปนี้คลิปนี้คือกำลังยืนทะเลาะท้าตีท้าต่อยกับตำรวจ
มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ลักษณะว่าผู้ชายคนนี้ไม่พอใจที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุ
เพราะว่าชาวบ้านไปแจ้งว่าเขาเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่ของสนชนะสงครามค่ะ
ทางผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามก็บอกว่า
อันนี้เป็นคลิปเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้ไประงับเหตุว่ามีคนมาเดินก่อความวุ่นวาย
พอไปถึงก็เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เขาไม่พอใจก็เลยมีการถกเถียงกัน
แต่พอหลังจากนั้นพออารมณ์ดีเจอตำรวจก็ยกมือไหว้ตามปกติคือตำรวจบอกว่า
คุ้นเจอกันจนคุ้นแล้วค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ
แต่ว่าสองเหตุการณ์ที่เอามาให้ดูผู้ชายคนเดียวกันแต่คนละพื้นที่นะคะ
เนี่ยค่ะ คลิปแรกเนี่ยเป็นพื้นที่ของสนพระราชวังส่วนคลิปนี้เป็นสนชนะสงครามค่ะ